จังหวัดนครราชศรีมาชาวพิมายตอนนี้เขาผวาผีแม่ม่ายกัน
เพราะว่ามีคนตายแบบไม่ทราบสาเหตุเนี่ยตายติดต่อกันสามเดือนสิบสามศพแล้วเนี่ยนะคะ
ล่าสุดก็เป็นชายอายุห้าสิบห้าปีเห็นบอกว่าแข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
แต่อยู่อยู่ก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะเจ้าหน้าที่เร่งเข้าให้การช่วยเหลือ
นายบุญเอื้อนแบบพิมายอายุห้าสิบห้าปีคนนี้ค่ะเป็นชาวบ้านท่าหลวง
หมู่สองตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายที่นครราชศรีมา
ไปพบเขานอนหมดสติอยู่ริมถนนกลางหมู่บ้านจากนั้นก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทั้งๆที่คนที่รู้จักเนี่ยบอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนแข็งแรงมากไม่เคยเจ็บป่วยเลย
เหตุการณ์นี้แหละค่ะก็เลยทำให้ชาวบ้านที่นั่นเขาต่างก็หวาดภาวะกันนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเสียชีวิตติดต่อกันถึงสิบสามคนแล้ว
ก็มีทั้งผู้หญิงด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี
จนกระทั่งมาถึงเนี่ยแหละค่ะนายบุญเอื้อนที่เสียชีวิตไปอีกคนเป็นรายล่าสุดนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เลยเชื่อกันว่าสาเหตุที่มีคนเสียชีวิตติดต่อกันน่ะ
อาจจะเกิดจากเรื่องของผีแม่ม่ายตามความเชื่อของเขา
เพราะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็เลยเนี่ยแหละค่ะเอาเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงสีแดง
เอามาแขวนไว้แบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านนะคะ
อันนี้ก็เราเคยเห็นแล้วเรื่องของความเชื่อของชาวภาคอีสาน ค่ะ
ถ้าเห็นมีคนตายจำนวนมากติดต่อกันโดยไม่ทราบสาเหตุ
หรือว่าที่เรียกกันว่าไหลตายบางทีเนี่ยเขาก็เอาเนี่ยแหละค่ะ
ผ้าสีแดงเสื้อสีแดงกางเกงแดงมาแขวนเอาไว้นะคะ
แต่เพื่อความอุ่นใจของคนในพื้นที่สาธารณสุขจังหวัดก็ดี
ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ไปพูดคุยไปทำให้ชาวบ้านอุ่นใจ
สร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีเหมือนกันนะคะ